ปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับวันที่ยี่สิบหกเนี่ย
วันแชมเป็นชิปนะครับก็จัดฉลองครบรอบสิบปีซึ่งแน่นอนนะครับ
โปรแกรมน่าติดตามมีการชิงแชมป์กันเยอะ
หนึ่งนั้นคือกัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับไปดูความพร้อมกันหน่อย
เสียโบ๊ทคุณนัทเดชวัชิระรัตนวงศ์นะครับ
แล้วก็กัปตันเองเนี่ยนะครับจะป้องกันแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท
รองอันดับสองในแรงกิ้งรุ่นนี้สิ่งสำคัญคือเรื่องโควิดต้องระวังเลยนะครับ
ก็ไม่อยากให้นักกีฬาเนี่ยพลาดไปเพราะว่าหลายคนเนี่ยโปรแกรมต้องยกเลิก
ตามสไตล์ของญี่ปุ่นฟุตเวิร์กดีแล้วก็สิ่งที่จะชนะได้เนี่ยแน่นอนครับ
ก็มองว่ากัปตันเนี่ยประสบการณ์ดีกว่าลูกหนักดีกว่านะครับ
ส่วนสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับเมื่อวานนี้ก็จัดงานนะครับ
เปิดตัวสามผู้ฝึกสอนชุดใหม่นะครับทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ
เสริมแกร่งให้นักกีฬาทีมชาติไทยแล้วนะครับโค้ชทีมหญิงเดี่ยวนะครับ
แล้วก็เคยผ่านการเป็นโค้ชทีมชาติให้กับเกาหลีใต้อินเดียแล้วก็ไต้หวันมาแล้วนะครับ
ชาวอินโดนีเซียเคยคุมทีมชาติมาแล้วทั้งอินโดนีเซียแล้วก็เกาหลีใต้อินเดีย
โดยให้ทั้งหมดทำงานร่วมกับทีมโค้ชชุดเดิมที่มีอยู่แล้ว
ซึ่งคุณหญิงปัธมาลีสวัสตระกูลนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันนะครับ
วางแผนพัฒนานักกีฬาในระยะสั้นกลางแล้วก็ยาว
โดยเฉพาะระยะสั้นเร่งเตรียมทีมสู้ศึกซีเกมแล้วก็โทมัสคัพกับอูเบอร์คัพนั่นเองนะครับ
เปิดตัวทัพนักแข่งพร้อมลุยศึกฤดูกาลสองพันยี่สิบสองนะครับ
นำโดยสแตมอภิวัตวงธนานนท์แล้วก็อนุภาพซามูลที่จะลงแข่งขันรุ่นใหญ่
ในศึกชิงแชมป์เอเชียด้วยศักดิ์ศรีตัวแทนทีมจากประเทศไทย
ที่คว้าแชมป์รายการนี้มาถึงหกครั้งทั้งยังเป็นทีมไทยทีมเดียวนะครับ
และทั้งหมดนะครับคือกีฬาในช่วงนี้กับเราสองคนลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ